เดือดร้อนของพี่น้องชาวศรีสะเกด

ใช้คำว่าปลาเล่น เออตุ้มตาม

เนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าจะนอนยังไง มันน่าจับซะให้เข็ดจริง
เย้ยฟ้าท้าดินมาก ตู้มปลาเล่นอย่างเงี้ยฮะปลาเพื่ออะไรก็ไม่ทราบ
ไม่หลับไม่นอนกันนะฮะนี่คือกลุ่มเด็กแว้นที่ออกไปรวมตัวกัน
ปิดถนนเลยนะซิ่งรถจักรยานยนต์ที่บริเวณทางหลวงหมายเลขสอง
ที่บริเวณหน้าแขวงทางหลวงด้วยครับแขวงทางหลวงศรีสะเกษที่สองตำบลโพนขาอำเภอเมืองศรีสะเกษ
วันสองคืนชาวบ้านนอนไม่หลับนอนไม่ได้ทั้งเบิ้ลเครื่องยกล้อคว่างระเบิดปิงปองส่ง
เสียงดังน่ารำคาญแล้วก็ไม่กลัวกฎหมายตำรวจไปไหนกันก็ไม่ทราบ
คนที่อยู่ตรงนี้เขาบอกว่าเดือดร้อนมานานนับปีหนักมากในสองสามเดือนที่ผ่านมา
เพราะว่ามารวมกันทุกวันศุกร์วันเสาร์ชาวบ้านหวาดกลัวคือใครจะไปกล้า
สิเพราะบางวันเสียงมันดังคล้ายปืนคล้ายระเบิด
คล้ายประทัดก็เลยกลัวโดนลูกหลง
ถ้าเกิดว่าไปทะเลาะวิวาดกันแล้วก็อาจจะมีการใช้อาวุธ

น่ากลัวมากเลยค่ะ
มันมารถมอเตอร์ไซค์ล้อใหญ่ใหญ่
คิดว่าเป็นล้อใหญ่รถพวกบิ๊กไบท์บิ๊กอะไรรุ่นใหม่นี่แหละ

คิดว่าเป็นกลุ่มเป็นขบวนการ
เสียงปืนประมาณเก้านัดสิบนัดนี่แหละค่ะ
เสียงยิงปืนไม่รู้เขายิงอะไรกันก็ไม่รู้นะ

ไม่มีคนกล้าออกมาดูหรอกยายก็กลัวเหมือนกัน

มันเป็นสนามแข่งเหมือนสนามแข่ง
แล้วแต่ตำรวจจะแก้ไข
ชาวบ้านก็บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงแจ้งตำรวจไปแล้ว
ก็ออกมาไล่จับบ้างไม่นานก็หายไป

มารวมตัวกันเบิ้ลเครื่องประลองความเร็วเป็นร้อยคัน
ซึ่งเป็นการตั้งกลุ่มกันในโลกออนไลน์ครับ
แล้วก็นัดแนะกันมาทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน

ผู้ที่เขาเดือดร้อนจากปัญหานี้เนี่ยนะ
เขาก็แจ้งตำรวจให้อยากให้เอาจริงเอาจัง

คอยป้องกันปรับปรามในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์
เพราะที่ผ่านมาแม้จะมีการไล่จับครั้งละสิบคันยี่สิบคัน
แต่พอผ่านไปปุ๊บเขาก็มากันอีก

ล่าสุดนะคะทางตำรวจเขามีไอเดียใหม่นะ
แจ้งเบาะแสเด็กแว้นป่วนเมืองค่ะ
โทรไปได้นะคะ หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเก้า
ได้รับรางวัลในการแจ้งเหมาะแสด้วยนะ
บาทเดี๋ยวจะเริ่มกันยายนนี้แล้วนะคะ

บางคนก็กลัวว่าเอ๊ะถ้าไปแจ้งแล้วเดี๋ยวจะ

เขาบอกว่าเขาจะปกปิดความลับนี้นะคะ